มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปเหตุการณ์

แต่เป็นเหตุการณ์ตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์

มีผู้เสียหายเขาบอกว่าคดีไม่คืบหน้า
เสียหายที่ว่านี้เขาเป็นแฟนคลับนะคะ
แฟนคลับเหมือนกับขึ้นไปคล้องพวงมาลัย
ปรากฏว่าคล้องเสร็จลงมาอ้าวถูกเมียคุณออสทำร้ายร่างกาย
แล้วคดีไม่คืบไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
ถ้ารักผม นะฮะถ้ารักผมไปให้กำ
ของปุ้ยคอมโบแต่ว่าผมก็มาตามปกตินะฮะ
เราแฟนคลับเข้าไม่ได้แน่นอน
ยังไงก็มาให้รอให้กำลังใจกันที่วัดสุขเกษมบางประมานะครับ นะฮะ

จะให้ผมไปตอบพรุ่งนี้ขอกำลังใจจากท่านนะครับ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่วัดรางหวาย
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

ขึ้นไปบนเวทีคล้องพวงมาลัยให้กับคุณออส
แล้วก็โอบกอดถ่ายรูปบนเวที
แล้วก็มีผู้ชายขึ้นเวทีไปห้ามใช่ไหมคะ

ทีนี้พอเธอลงจากเวทีเธอบอกว่า
ภรรยาของคุณออสและทีมงานของคุณออส
มาต่อว่าเธอและเธอโดนตบ

กระชากโทรศัพท์มือถือจนโทรศัพท์มือถือตกพื้น
แต่คลิปนี้ค่ะที่ให้คุณผู้ชมดูไป

มันไม่เห็นจังหวะที่โอ้โหมือถือตกหรืออะไรเนี่ย
ก็จะเห็นมีการต่อว่ากันจริงแบบนี้นะคะ
แต่จังหวะทำร้ายร่างกายมันไม่เห็นภาพไง
ภาพมันตัดไปแบบเนี้ย คือมันนี่เห็นไหมตรงนี้ ทีนี้ล่าสุดนะคะผู้เสียหายก็คือ
นางสาวปภาวีหรือคุณแมวอายุห้าสิบเอ็ดปี

มีฉายาว่าแม่ค้าหัวแดง
เธอไปร้องเรียนเพจสายใหม่ต้องรอด
นำคลิปหลักฐานและใบรับรองแพทย์มาขอความเป็นธรรมค่ะ
ตัวคุณแมวบอกว่าเธอเป็นแฟนคลับ
ไปทุกที่นะคะไปคอนเสิร์ตที่ไหนเธอตามไปหมด
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยเธออุตส่าห์ไปซื้อมาลัย

แต่พอลงมาอ้าวมีผู้หญิงอ้างว่าเป็นภรรยาคุณออส
ตบหน้าเธอกระชากผมเธอ
ส่วนผู้ชายอ้างว่าเป็นลูกค่ะ
มาต่อยที่กกหูและที่หน้าเธอสลบไปเลย
เธอเสียใจมากนะเพราะเธอคือแฟนคลับ
แฟนคลับที่ติดตามผลงาน
เธอยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แล้วก็แล้วก็ถ่ายรูปอะค่ะ เขาก็ประกาศนะประกาศทุกวันทุกวันว่า ขึ้นของมาลัยได้หอมได้
รูปได้นะคนของประชาชนแล้วก็ขึ้นไปตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหอมไปไปกอดนักร้องให้มาลัยลงมาลงมาแล้วเขาก็มา ดักอยู่ตรงกระดายอะเลยเลยกระดายไปหน่อยอะแล้วเขาก็ ด่าแล้วเขาก็ชี้หน้าด่าแล้วก็ตบล็อกคอผู้ชายคนนั้นแล้ว
โดนลูกชายเขาต่อยแล้วก็ล่วงลงไปเลยตอนนี้ก็ไม่รู้อะไรเลย
เราได้คุยกับคนที่เป็นแฟนคลับและเป็นคนถ่ายคลิปด้วยนะคะ
นางสาวทวีอายุห้าสิบห้าปีเธอบอกว่าปกติ
เวลาไปไหนก็จะนำพวงมาลัยไปคล้องให้กับนักร้อง

แต่พอหลังเกิดเรื่องอันนี้ไปแจ้งความที่สพพนมทวนนะคะ
บอกว่าแหมมันเป็นเหตุทะเลาะวิวาสหรือเปล่า
ทักมาแบบนี้ยอมความไปเถอะลักษณะแบบนี้
เธอก็เลยอยากถามนักร้องที่โอ้โหเป็นขวัญใจเธอนะ
ว่าทำไมทำไมต้องให้ภรรยาให้ลูกชายมาทำร้ายร่างกายแบบนี้
เป็นแฟนคลับ มาเป็นสิบ กว่าปี ต่อไปนี้ เลิกติดตามแล้วดีกว่า ไปดูแทบทุกวันถ้ามีเวลาว่าง สิบกว่าปีสิบปีได้อะ ไปดูแทบทุกวัน ถ้ามีเวลาว่างทีไม่ว่างก็ไป ทุก จังหวัด ใช่ใช่เป็นแฟนคลับตัวยงเลย แล้วเราไปแจ้งความเขาบอกว่าทะเลาะวิวาทบอกไม่ใช่นะไม่ทะเลาะวิวาทพวกคุณผู้ชายรุมต่อยผู้หญิงคนเดียวไม่ ไม่แล้วไม่แล้ว ไม่ แแทบไปดูแทบทุกวันตามจังหวัดไหนนี่ไป ทุกที่ เป็นแฟนคลับตัวยงเลย อืมลองคนนี้พอเลยล้วพอ เพราะว่าเราเสียใจคือว่าเรารักเขา
เสียงเพลงเราเคารพเขาคือว่าเขาเป็นคนใหญ่คนบ้านเดียวกันใช่ไหม
แต่ที่เข้ามาทำอย่างนี้เขาไม่เป็นกลางไง
เขาจะว่าเมียเขาสิไม่ใช่มาว่าแฟนคลับหรือว่าพวกเรา
คือปัญหาก็คือว่าเธอขึ้นไปถ่ายรูปด้วยแล้วโอบเอวอย่างนี้หรอ?
ก็ใกล้ชิดถ่ายรูปอบเอวแต่เธอบอกว่าก็ทำเป็นปกตินะคะ

ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณออสก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยกำลังร้องเพลงอยู่ เออมันยังไง
แล้วก็พูดถึงที่มาที่ไปอะไรต่างกับแฟนเพลง

แล้วก็แฟนคลับเนี่ยมาคล้องพวงมาลัย
พอลงจากเวทีไปมันก็วุ่นวายกันแล้ว

แฟนคลับที่จะมาใกล้มาถ่ายรูปมาคล้องพวงมาลัย
แต่แฟนคลับบางคนใกล้เกินไปคุณออสบอก
ใกล้ชิดเกินไปเช่นการโอบเอว
พอมาโอบเอวแล้วเนี่ยคุณออสบอกว่าคุณออสเป็นซีสที่เอว

แล้วคุณออสก็ตกใจด้วยเป็นคนขี้ตกใจง่าย
ก็เลยอาจจะทำให้ทางครอบครัวทางภรรยาทางอะไร
ที่อยู่ด้านล่างเวทีเข้าใจผิด

คืออันเนี้ยบอกเลยว่า

ใครจะทำยังไงจะมาถ่ายรูปจะอะไรก็ได้
คือทุกคนขนาดคนพิกงพิการ
มานั่งรถของกิจมาผมยังเดินลงไปไหว้ไป

การคล้องมาลัยเนี่ยถ้าแฟนทั่วไปเนี่ยเขาจะคล้องอย่างนี้

แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเขาจะ มีการหยิกที่ข้างผม
แล้วผมเนี่ยเป็นซีสต์อยู่นี้แล้วผมจะเจ็บตกใจ
ผมจะร้องโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนขี้ตกใจง่าย

ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะบอกว่า
ก็แฟนคลับผู้หญิงคนนี้เวลาขึ้นมาคล้องพวงมาลัยพ่อเนี่ย
ชอบโอบเอวพ่อและไม่ได้โอบอย่างเดียว

ก็คงล้อเล่นอะไรแบบนี้โอบแล้วก็หยิกเอวอะค่ะ
ก็เลยบอกให้ลงจากเวทีไป
พอแฟนคลับผู้หญิงคนนี้ลงจากเวทีไป

แล้วมันก็เลยมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
แฟนคลับเอาโทรศัพท์มือถือมาตีหัวแม่ของเขาก่อน

ลูกชายบอกแฟนคลับเอามือถือมาตีหัวก่อนนะคะ ก็เลยโมโห ก็เลยตบหน้าแฟนคลับกลับไปเพื่อจะปกป้องแม่
หลังจากนั้นก็ไปเจรจาแล้วไปไกล่เกลี่ยกันแล้วที่โรงพัก
แต่แฟนคลับไม่ยอมก็ไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ค่ะ

คุณออฟโฟเอสนี่ก็จะมีพวกคอนเสิร์ตเป็นแบบลำวงย้อนยุคอะฮะ
เพลงดังก็ตามต่างจังหวัดนี้ชาวบ้านจะโอ้โหชอบเขามากนะครับ